มีคู่รักคู่นึงเขาเช่าห้องอยู่ด้วยกันนะคะ
แล้วปรากฏว่าอยู่เนี่ยไม่รู้ไปทะเลาะกันที่ท่าไหน
ฝ่ายหญิงเอามีดทำครัวเนี่ยแทงเข้าไปที่ใต้ราวนมซ้ายฝ่ายชาย

แต่ทีนี้ในเรื่องคำให้การต่างนานาเนี่ย
ทางฝั่งของเพื่อนผู้ตายเขาบอกว่ามันมีหลายอย่างที่ดูมีพิรุษ
เพราะฝ่ายหญิงบอกว่าเป็นการป้องกันตัวจากฝ่ายชายที่ปรีเข้ามาจะทำร้าย

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนค่ะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ไปนะคะ
ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเช่าสองชั้นอยู่ในตำบลหนองปลือ
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือผู้ที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ผู้ตายคือนายอนุวัฒน์รัชวงศ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
สภาพตอนไปถึงก็คือถูกมีดแทงเข้าที่ใต้ราวนมค่ะ

ส่วนคนก่อเหตุนะคะก็คือแฟนสาวผู้ตาย
นางสาวนุธิดาสมบัติวงอายุยี่สิบแปดปี
นั่งเนี่ยค่ะสภาพนี้ค่ะ

แล้วก็พนมมือไหว้ศพอยู่ข้างนี่แหละค่ะ
อึ้งแล้วก็ตกใจแล้วก็ร้องไห้ด้วย
แต่ว่ายังพอให้การได้

แล้วหนูวิ่งหนีหนูวิ่งหนีไปชั้นสอง ไม่เชื่อไปดูกระ อ่า
หนูวิ่งหนีไปชั้นสองแล้ว อ่า

เดินตามไปเขาก็ผลักประตูเข้าไป แล้วเขาจะตีหนู หนูก็มึงอยาก อืม

หนูอีกครั้งหนึ่งหนูก็เลยคือหนูมีมีดอยู่แล้ว

เขาตีหนูเขาเคยตีหนูจนหัวแตกเย็บหกเข็มมาแล้ว

บ่อยมากไม่เชื่อถามพี่ข้างบ้านหนูก็ได้

หนึ่งปีค่ะ
หนูโดนตีมาตลอด
ขอให้เขาเลิกเขาก็ไม่เลิก
หนูขอให้เขาเลิกเขาก็ตีหนู
ถ้าฟังจากเรื่องราวของฝ่ายหญิงที่เป็นมือแทงนะคะ
เธอบอกว่าทะเลาะกันกับแฟนนุ่มตอนเกิดเหตุ
พอเธอบอกเลิกฝ่ายชายก็ไม่ยอมและไม่พอใจ

วิ่งเข้าไปในครัวเพื่อหยิบมีดแล้วหนีขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสอง
แต่ผู้ตายเนี่ยวิ่งตามมาแล้วก็ผลักประตูเข้าไป
ซึ่งเธอก็พยายามบอกแล้วว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเธอมีมีด
แต่ฝ่ายชายก็ท้าทายบอกแน่จริงก็แทงเลย
แล้วก็ปรีเข้าไปหาเธอเธอก็เลยจ้วงแทงไปหนึ่งครั้ง
แล้วแฟนนุ่มเนี่ยก็ค่อยเดินโซซัดโซเซลงมาล้มอยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้
ยืนยันว่าเธอถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย
เวลาทะเลาะกันถูกตบถูกตีเนี่ย
มาตลอดหนึ่งปีที่คบกันทะเลาะทีไรโดนทำร้ายทุกที
ครั้งนี้ไม่ได้คิดจะตั้งใจที่จะให้แฟนนุ่มเสียชีวิต
แต่เป็นการป้องกันตัวอันนี้คือสิ่งที่เธอกล่าวอ้างไว้นะคะ
เราก็แค่เลิกกันไปก็แค่นั้น พอทีนี้เหมือนเขาไม่พอใจว่าใช่สิมึงจะกลับไป
หาผัวเก่ามึงนี่มึงใช่สิเขาส่งเสียเลี้ยงดูมึงเขาส่งเสียให้ลูกมึงนี่
ทีนี้ หนูก็เลยวิ่งหนีไปในครัว คือก็หมายความว่าเราทะเลาะกันมาตลอด แล้วเขาก็ตีหนูมาตลอด หนูเคย ที่หนักสุดคือหนูเคยหัวแตกแล้วเย็บหกเข็ม หนูแล้วหนูก็ไปเย็บที่โรงพยาบาลเมือง
นี่นะคะก็เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายหญิงนะคะ
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านของผู้ตาย
เพื่อนบ้านของผู้ตายหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
บอกว่าไม่เคยเห็นชายหญิงคู่นี้ทะเลาะกันเลย

ปกติเนี่ยก็อยู่กันเงียบแต่ก็แปลกใจเหมือนกัน
ว่าทำไมฝ่ายหญิงถึงกล้าแทงฝ่ายชายขนาดนี้
คุณผู้ชมคะฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่ารูปร่างเขาจะเป็นคนตัวเล็ก
แต่ฝ่ายชายตามภาพเป็นผู้ชายที่ร่างกายสูงใหญ่เป็นคนตัวใหญ่
เพื่อนบ้านก็เลยสงสัยว่าโอ้โหผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้
กล้าแทงผู้ชายจนถึงขั้นโอ้โหแทงทะลุหัวใจ
จนถึงขั้นเขาเสียชีวิตเลยเหรอ ไม่เคยได้ยิน ว่าเขาทะเลาะกัน ไม่เคยเห็นผู้ชายด้วย ไม่เคยไม่เคยเห็นเลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขาทำงานอะไรด้วยแล้วไม่รู้ว่ามีอายุหรือยังวัยรุ่นอยู่เพราะไม่เคยเห็นกัน ไม่รู้เขาทำงานอะไรกัน
เขาก็ไม่เคยออกมาสูงสิง ไม่ไม่ ทีมข่าวเรายังได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายด้วย
ก็บอกว่าผู้ตายชื่อเล่นชื่อแบงค์นะ
เขาก็เรียกบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแบงค์กับแฟนสาวก็คือนิกกี้

กับนิกกี้เนี่ยมากินข้าวด้วยกันที่บาร์แห่งหนึ่งในพัทยา
แล้วอยู่ทะเลาะกันกลางวงเลยที่เพื่อนก็นั่งกินข้าวกันอยู่ด้วย
เพื่อนผู้ตายคนนี้บอกว่านิกกี้เอาแต่ด่าแบงค์เสียหายหาย

ซึ่งตัวเธอเองบอกว่าเธอไม่รู้เลยนะว่าสองคนนี้ทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่ว่าในฐานะที่ก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เนาะ
แนะนำไปว่าไปคุยกันดี

ก็ให้คุยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็ให้เลิกกันด้วยดี

จนกระทั่งประมาณสักเกือบห้าทุ่มค่ะ
อยู่นิกกี้ฝ่ายหญิงส่งข้อความมาหาเธอ
แล้วก็วีดีโอคอลไปหาเจ้าของบาร์ด้วยบอกว่าแทงแบงค์
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็รีบไปที่บ้านของสองคนนี้
สภาพก็คือเห็นแบงค์เนี่ยนอนร้องโอดโออยู่หน้าบ้านแล้ว
ส่วนนิกกี้เนี่ยนั่งร้องไห้แบบเสียสติเลย
ฝั่งเพื่อนบอกแบบนี้นะคะว่าเท่าที่รู้จักกับแบงค์มาเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อยนะแล้วก็นิสัยดีด้วย
น่าสงสารด้วยเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว

ส่วนฝ่ายหญิงนิกกี้เนี่ยก็เพิ่งจะมาคบกับแบงค์ได้แค่ปีเดียว
ประเด็นเรื่องที่แบงค์ชอบตบตีหรือทำร้ายนิกกี้เวลาทะเลาะกันเนี่ย
เพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ก็อาจจะมีบ้าง
เวลา เรื่องเขาทะเลาะอะไรกันอันนี้คือไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคือเราไม่ได้รู้รายละเอียด

น้องก็จะบอกเหมือนช่วงหลังก็ทะเลาะกันบ่อยพี่

คุยกับเราส่วนตัวใช่ไหม เราก็แนะนำไปว่า ใช่
ไม่ไหวแล้วก็เลิกกันไปถ้ามันอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไป
แต่ถ้ามึงรักกันก็คนละครึ่ง
แต่ระหว่างนั้นคือ มันเลือกที่จะไม่โทรหารถโรงพยาบาลอะ
แต่มันเลือกที่จะโทรหาคนอื่นแล้ววีดีโอคอร์
แล้วก็เพื่อพูดว่าแบบหนูแทงไอ้แบงค์พี่เลือดไหลเต็มเลย

ที่บอกว่า แบงค์เนี่ยชอบทำร้ายร่างกายเขาประจำ

คือแบงค์เป็นเพื่อนที่ดีและแบงค์เป็นน้องที่ดี
อาจจะมีบ้างที่เวลาเขาทะเลาะกันมีปากเสียงแล้ว
อาจจะแบบมีแบบตีบ้างหรืออะไรบ้างอันนั้นน่าจะคิดว่าน่าจะมี
ทีนี้ค่ะเจ้าของร้านบาร์ที่ทั้งคู่ไปนั่งกินด้วยกัน
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
เจ้าของร้านบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนชวนทั้งผู้ตายกับแฟน
มานั่งกินนั่งดื่มกันที่ร้านเพราะว่าเห็นใจผู้ตายตกงาน
ช่วงโควิดสิบเก้าคือก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ร้าน
แต่ตอนนี้ร้านปิดไงคะก็เลยชวนมานั่งกินนั่งดื่มกัน
ระหว่างที่นั่งกินนั่งดื่มกันอยู่เนี่ยค่ะทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ
ประมาณสักสี่ทุ่มห้าสิบทั้งคู่ก็ขอกลับก็แยกย้ายกันกลับไป
หลังจากนั้นประมาณห้าทุ่มหกนาทีฝ่ายหญิงส่งข้อความมาบอกเจ้าของร้านนะคะ
บอกว่าเนี่ยทะเลาะกันไม่ไหวแล้วมาเก็บศพด้วยใช้คำนี้ เลยนะคะ อา
มาเก็บศพด้วยซอยสุขุมวิทย์พัทยาเจ็ดสิบห้า
เจ้าของร้านก็ตกใจ รีบแชทไปหาเฟซบุ๊คของในแบงค์
เพื่อบอกให้ใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
ช่วงประมาณห้าทุ่มเก้านาทีในแบงค์ยังส่งข้อความตอบกลับมานะคะ
ตอบกลับมาว่าครับแค่นี้เลยสั้น
จากนั้นสักพักหนึ่งประมาณห้าทุ่มสิบห้านาที
ฝ่ายหญิงวีดีโอคอลมาหาแล้วก็บอกว่าแทงในแบงค์ อ้าว
ให้บอกเพื่อนในแบงค์ให้ตามมาดูหน่อย
โอ้โหสุดท้ายก็คือแฟนสาวแทงในแบงค์จนเสียชีวิตจริง
เจ้าของร้านบอกว่าตกใจมากงงเลยอะ
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะบอกว่าข้อความแรกที่ฝ่ายหญิงส่งไปหาเนี่ย
เป็นข้อความว่ามาเก็บศพด้วยซอยสุขุมวิทย์พัทยาเจ็ดสิบห้า
มันเหมือนกับบ่งบอกว่าตอนช่วงเวลานั้นเนี่ย
ฝ่ายหญิงตั้งใจจะก่อเหตุเลยหรือเปล่า
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันย้อนแย้งกับคำให้การของฝ่ายหญิง
ที่บอกว่าป้องกันตัวจากการถูกทำร้าย
ถ้าป้องกันตัวจริงทำไมส่งข้อความแบบมาเก็บศพด้วยแบบนี้
ตั้งแต่ ต้นเลยเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยเขาแคปหน้าจอเอาไว้หมดแล้ว ค่ะ
ก็ให้ตำรวจไปตรวจสอบนะคะ เขาไม่เคยตีผู้หญิงป้าพูดได้เต็มปากว่าเขา
ไม่เคยตีผู้หญิง เพราะป้าจะแก้ข่าวให้เขาอยู่แล้วป้าสงสารเขาเขาไม่เคยตีเมียผู้หญิงคนนี้พูดไม่จริง เขาไม่เคยตี
เลยจริงที่ป้าเห็นเขาเมียคนนี้ยัง ข้อความที่น้องเขาส่งมา
แบบว่ามันเหมือนมันไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออใจเย็นนะใจเย็นนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่คิดว่ามันจะแทงกัน ก็เหมือนประมาณว่าไม่ไม่ได้บอกว่า เขาพูดอย่างนี้เหรอ
ศพนึงอะไรอย่างเงี้ยเก็บศพนึงเราก็บอกอะไรอะแล้วก็เลยรีบโทรหาน้องกัน ไม่ค่ะพอบอกว่าเออคิดว่าเขาคุยเล่นเล่น ตอนนั้นโทรทันทีเลยไหมครับ

ใจเย็นใจเย็นแล้วน้องก็เลยวีดีโอคอลมาเลย ค่ะวิดีโอคอลมาก็บอกว่าเออเนี่ย พี่หนูแทงแบงค์อะไรเงี้ยหนูแทงแบงค์ทำไมทำไมทำไมถึงต้องทำอย่างนี้แบงค์จะตีหนูแบงค์จะตีหนูอะไรเงี้ยหนูแทงมันพี่แล้วเลือดเลือดเต็มพื้นเลย น้องมันก็ส่องให้ดู ตอนห้าทุ่มสิบห้าวิดีโอคอล
เลือดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยวางสายน้องบอกเออเดี๋ยววางก่อน
พี่จะโทรให้เต้ยออกกับน้องแนนออกไปดู
เรายังได้คุยกับป้านานะคะเพื่อนร่วมงานของแบงค์ค่ะ
ก็เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ได้ยินเสียงไปเนี่ย

ไม่ใช่คนที่จะทำร้ายผู้หญิงแน่
เขาไม่เคยตีผู้หญิงป้าพูดได้เต็มปาก

สงสารเขาเขาไม่เคยตีเมีย

เขาไม่เคยตีเลยจริงที่ป้าเห็นเขา

ตบเขาพัวเลยข้างบาร์
เขายังไม่ตีเลยเพราะป้าอยู่ที่นั่น

จริง เขาไม่เคยตี

ตีผู้หญิงป้าอยากให้ข่าวใหม่

ว่าตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวของคนตาย
แล้วก็คนก่อเหตุยังไม่สามารถมาให้ข้อมูล
อะไรกับตำรวจได้เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดค่ะ

ข้อกล่าวหาของฝ่ายหญิงแล้วนะคะ

เพราะว่าจากการสอบสวนน่าจะเป็นการลงมือก่อเหตุ

แต่เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดแหละว่า

มีเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรกันจริงหรือเปล่า

ประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ นะคะก็เพื่อความชัดเจนก็ให้ตำรวจคลายปมสงสัย